คุณเอ๊ชุติมามีแฟนเด็กแน่เลยนะคุณฟ้อง

ขบเพาะมากเลยนะคะแล้วก็โดนเมาส์ด้วยนะว่าเออมีแฟนเด็กนะคะ

ล่าสุดก็มีประเด็นนะคะว่ายังไง
ฝ่ายชายเนี่ยเขายอมรับเลยนะว่าพี่เอ๊เนี่ยก็เป็นทั้งแม่

คนชอบว่าพี่เอ๊เนี่ยเป็นแม่หรือเปล่า
ฝ่ายชายก็เลยออกมายอมรับเองแบบแมนเลยนะคะ
แล้วก็ที่ฝ่ายหญิงค่ะยอมไม่ได้ก็คือ
สาวที่ชอบตีเนียนมาขอถ่ายรูป
แล้วเอาหน้าอกไปถูไถแฟนอย่างนี้เออ

ถึงขั้นจัดหนักไล่ตะเพิดไปหลายรายแล้วนะคะ

เป็นเรื่องปกติพี่ไม่หึงอยู่แล้วคนในวงการ
นอกวงการก็จะไม่หึงถ้าเขามีขอบเขต
เช่นแค่แบบเฮ้ยพี่ป้องถ่ายรูปหน่อยค่ะ

แต่ว่าพี่แจ๊กกะลีนนี่เล่นเกินบทไปนิดนึงนะ
อนุญาตไงต่อหน้าต่อตาทำได้แต่ถ้ารับหลังโดนแบบนี้พี่เอ๊จับได้
ฟาดไม่รู้ด้วยนะพี่แจ๊คแล้วก็บอกเลยว่าสำหรับคู่ของคุณเอ๊กับคุณฟรองก์เนี่ย
วันก่อนเห็นคุณเอ๊เขาไปออกมารายการหนึ่งเขาบอกว่าให้อีกสองปีนะสำหรับคุณฟรองก์
ให้สองปีที่ว่านี่คือให้โอกาสที่จะไปมีคนอื่นอีกสองปีนะอนุญาตแต่ว่ามีแล้วห้ามทิ้งพี่เอ๊นะ
พี่เอ๊บอกว่าให้เลี้ยงดูฉันด้วยตอนฉันแก่ก็ว่ากันไปเดี๋ยวก็รอดูต่อไปแล้วกันว่าถ้าถึงสองปีหน้าเมื่อไหร่เนี่ย

ถามผู้หญิงที่จะมาด้วยนะว่าเขายอมรับอะไรหรือเปล่าแบบนี้นะ
อยู่กันสามคนนี้เหรอเธอดูเสียก่อนนะ